เตรียมที่จะเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงแล้วพี่เปิ้ล เอ้า

ที่สุดแพทก็จะ มีมีพรัวเหรอ ขายออก มีพ
นั่นแหละไปดูแพทย์เลยดีกว่าคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้หลังจากที่ฝ่ายชายเพิ่งจะเสร็จสิ้นจากการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ
ก็เลยหอบช่อดอกไม้ค่ะเดินขึ้นมาคุกเข่าบนเวทีแล้วก็บอกว่า
ไม่ได้ถ้วยไม่เป็นไรขอเป็นที่หนึ่งในใจก็พอ

แล้วก็ถามแบบควักกล่องใส่แหวนขึ้นมาแล้วก็ ถามเฮ้ย คุณพูด บอกควักฉันตกใจเลยจะควักอะไรอ๋อ

แต่งไหมแต่งไหมง่ายๆเลยไม่ต้องมีภาษาอังกฤษอังกฤษแพทก็เลยอืมเอาสิแต่งสิอย่างงี้อะเดี๋ยวไปชมคลิปกัน
รอบหนึ่งคุณผู้ชม ดอกไม้อุตส่าห์มาเชียร์เอาดอกไม้มาให้
ใช่แล้วก็ไหนๆไม่ได้ถ้วยไม่เป็นไรขอเป็น ที่หนึ่งในใจก็พอ

เดี๋ยวใส่แหวนให้ ข้างซ้าย

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
อนี่เป็นยังไงถ่ายทอดสดเลยนะจ๊ะ
ออกอากาศคือมีประโยคต่อจากนี้คุณแพทย์บอกว่าเดี๋ยวขึ้นรถก่อน อยู่ด้วยกันไปไหม
ฟันพูดคือดิฉันขำมากคือเขาคงจะแบบเขินนั่นแหละ
เดี๋ยวจะไปแบบเออคุยกันสองคน
พี่เปิ้ลเอาบ้างไหม พี่เปิ้ลขอไหม?

กระทั่งไปในสนามเลยโกอินเตอร์

ฉันว่าขบวนขันหมากของแพทย์นับประพา
บิดมา ต้องมีแก๊งมอไซค์แว้นมา

ตอนนั้นเหรอ อุ๊ยจำไม่ได้ บิดไหมบิดไหม ถ้าถ้าตอนนั้นยังไม่ได้ทำทำใหม่ คนคนไหนดี เออเอาไหมเอาคนไหนดี
คือเอาคนไหนอะไรล่ะอยู่คนเดียว แล้ว ทำไมลูก สี่ ด้วย
ถ้าทำใหม่จะเลียนแบบแฟนน้องแพทเลยนะ เออเอา
ตอนถ่ายทอดเลยเนาะ แต่งป่ะ แต่งป่ะแต่งป่ะ
เออไหนไหนลองพูดกับที่บ้านสิ กล้องกล้องเป็นพี่จูนกล้องเป็น
แต่งบ้าแต่งใหม่บ้าแต่งบ้าไม่แต่งถีบตกเจ็ตสกีนะ

เฮ้ยแต่รับรองนะแพทแนะนำเลยนะฮะ แพท ค่ะ

นึกว่าเป็นไดไอซ์จริง

ดีใจด้วยนะฮะแล้วก็ยินดีกับน้องแพท

วันหลังถ้ามีโอกาสจะไปถึงสนามเลยดีกว่า
เดี๋ยวเอาไว้ถือโอกาสนะฮะสดจริงถึงตัวน้องแพทด้วย
งานแต่งเขาเนี่ยพี่เปิ้ลจองไว้เลยนะ